คุณผู้ชมครับสิ้นสุดการรอคอยแล้วครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าวันนี้จะเปิดให้บริการให้ประชาชนทดลองนั่งฟรีกันไปเลยนะครับ
ก่อนที่จะประเมินอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบต่อไปครับ
โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี่ฮะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับนะฮะก็เป็นเส้นทางลาดพร้าวสำโรง
ตอนนี้เขาพร้อมที่จะเปิดให้บริการแบบทดลองเสมือนจริงก่อน
ตั้งแต่วันนี้นะเราเข้าสู่วันใหม่แล้วสามมิถุนายนนะฮะ
ไปใช้บริการได้ครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มเลย
แต่ว่าจริงแล้วทั้งหมดเขามีอยู่ยี่สิบสามสถานี
แต่ว่าช่วงแรกที่ทดลองเปิดเนี่ยเปิดให้บริการสิบสามสถานีก่อนนะครับ
จากหัวหมากไปที่สำโรงนะรถจะมาทุกสิบนาทีครับ
แต่ว่าความพิเศษของรถไฟสายนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับ
มันเป็นแบบระบบรางเดี่ยวหรือว่าโมโนเรลนะครับนะฮะ
ก็เป็นรางซีเมนตรงกลางและรถเนี่ยจะคร่อมอยู่แบบนี้นะฮะ
แล้วที่สำคัญขบวนรถไฟสายสีเหลืองจะไม่มีคนขับครับ
เขาวิ่งแบบอัตโนมัติเลยความเร็วสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หนึ่งขบวนจะมีสี่ตู้นะฮะหนึ่งตู้ก็นั่งได้
ทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยหกสิบแปดคนด้วยกันห้าร้อยหกสิบแปดคนต่อหนึ่งขบวนนะครับ
ทั้งสี่ตู้เลยนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นระบบการขนส่งมวลชน
ล่าสุดที่เสร็จแล้วและพร้อมที่จะให้บริการนะฮะก็เป็นการขนส่งผู้โดยสารทางฝั่งตะวันออกของกรุงเทพแล้วก็ทางด้านของสมุทรปราการนะฮะ
แล้วก็เชื่อมต่อทั้งรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะฮะที่เป็นเส้นสุขุมวิทนะฮะ
แล้วก็ในส่วนของรถไฟใต้ดินสายสีน้ำเงินก็อยู่ที่บริเวณแยกรัชดาราชพร้าวรวมทั้งไปเชื่อมต่อกับแอร์พอร์ตลิงก์ได้ด้วย
หลังจากเปิดวันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวประเมินก่อนว่าจะเป็นยังไง
แล้วอาจจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบทั้ง ยี่สิบสาม สถานีต่อไปนะครับ
ใครที่อยู่เส้นทางนี้ก็ใช้บริการได้แก้ไขปัญหารถติดเส้นทางลาดพร้าวแล้วก็รามคำแหงได้เป็นอย่างดีนะครับ